คุณผู้ชมครับผมจะพาไปนครนายกไปจ่ายตลาดยามเช้ากันหน่อยนะครับ
แต่ใครที่ไปเขาบอกว่าหยุดก่อน

ไม่ใช่คนแล้วที่มาทักเนี่ย เออ เออ
นี่ฮะ ตัวใหญ่มากเลยไม่ใช่คนครับผมพูดผิด
มันคืองูเหลือมขนาดใหญ่อยู่ใต้ตะแกงเหล็ก
คุณผู้ชมกล้าไปเดินไหมล่ะแถวนั้น

ตัวเดียวก็ใหญ่พอแล้วดอม
มันขดไปขดมาก็เลยดูเหมือนแบบเฮ้ยของเพื่อนด้วยหรือเปล่า

คงอยากจะหนีแหละเพราะคนเยอะแล้ว
เริ่มมีชาวบ้านไปจับจ่ายซื้อของที่ตลาดเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ผ่านไปก็แวะดูงูก่อน
นะครับอาสาร่วมกระตันยูมามากับอุปกรณ์จับงูครับ
มาเปิดฝาตะแกงเหล็กเอาอุปกรณ์ที่เตรียมมานะครับ
คล้องไปที่หัวงูเหลือมนะครับคล้องสำเร็จ
คุณผู้ชมเมื่อกี้ที่กล้องแพนไปเรื่อยไปไม่ถึงหาง
หางมันขาดในงูตัวนี้ เออหางมันขาด แล้วมันคงเจ็บ
แล้วมันก็ขัดขืน จังหวะจะคล้องคอมันนะ
นี่นี่ค่อยค่อยนี่ครับนี่ครับคุณผู้ชม
เอาออกมาได้แล้วโอ้โหเจ้าหน้าที่เข้าไปจับ

ทำอะไรฮะ ฮะ มันอึใส่ เออมันอึใส่เจ้าหน้าที่ด้วย
เนี่ยครับคุณผู้ชมเหลืองนั่นเหรออ่านี่ นะครับ หางมันก็ขาด
แถมอึใส่เจ้าหน้าที่ด้วยแล้วก็เลยจับได้แล้วเอาไปใส่กระสอบนะครับ
เดี๋ยวจะไปปล่อยในแหล่งธรรมชาติต่อไป
วัดความยาวก็สามเมตรกว่านะครับ
ก็ชาวบ้านก็มีบางคนก็บอกเออนะฮะนู่นน่ะทะเบียนรถคันนั้นน่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวฉันจะเอาไปใช้หน่อย